เรื่องนี้ก่อนที่พยาวตอนนี้เขาฮือฮากันมากนะคะ
เป็นเรื่องประหลาดเกี่ยวกับคนที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า

เขาบอกว่าคนที่ไปฉีดวัคซีนที่จิ้มเข็มเข้าไปที่แขนแล้วเนี่ย
ถ้าคุณลองเอาพวกโลหะอย่างเหรียญหรือว่าช้อนเนี่ยมาแปะเอาไว้

แต่ถ้าคุณยังไม่ได้ฉีดนะเอามาแปะไว้เนี่ยมันจะร่วงหล่นทันที
เขาบอกเฮ้ยมันประหลาดมากอะนี่เราเช็ควิธีการฉีดวัคซีนแบบนี้เหรอ

แต่พาไปดูก่อนว่าที่มันฮือฮาที่มันแปลกใจเนี่ยเขาทำกันยังไง
ช้อนผิด น่าหัวเราะ

เข็มสองเลยใช่ไหมมันทำไมติดอย่างนี้
เนี่ยเขาแซวกันบอกนี่ฉีดวัคซีนหรือว่าฉีดแม่เหล็กเข้าไป
คือมันติดปุ๊บเข้าไปเนี่ยแปะปุ๊บติดปั๊บ
ขยับแขนเขย่าแขนก็ไม่หลุดไม่ร่วงนะคะ
ชาวบ้านในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ

มาลองแปะติดกับต้นแขนตรงที่เป็นจุดที่ฉีดวัคซีน

มันก็จะติดกับต้นแขนแบบนี้ไม่ยอมหลุดหล่นเลยค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นใครที่ไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนเนี่ยนะคะ
แปะไปก็จะหล่นทันทีเลยนะ

เขาก็เลยงงกันว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นน่ะ
เนี่ยค่ะ เออมันก็แปลกนะ

เอาคำตอบแรกจากอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ก่อน
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

ตอนนี้ในไทยมีคนทดลองเอาช้อนเอาซ่อมมาติดแขนโชว์กันใหญ่

สาเหตุที่ทำให้ช้อนติดเนี่ยเป็นเพราะว่า

อาจารย์เจตบอกว่าคนที่แปะแล้วอยู่แม้กระทั่งฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ย

แล้วก็ล้างตัวเอาแป้งฝุ่นโรยแล้วลองแปะอีกที

ส่วนอาจารย์ออสก็ออกมาให้คำตอบเหมือนกันนะคะ
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

เฉลยถึงสาเหตุที่สิ่งของต่างมันติดอยู่ที่แขนเกิดจากอะไร

คำอธิบายง่ายมากๆไม่มีอะไรเลยนะครับ
ก็คือเหงื่อกับพื้นผิวสัมผัสนะครับของโลหะ
ซึ่งมันจะเกิดการ ยึดเกาะกันโดย แรง ยึดเหนี่ยวระหว่างผิวนะครับ
แรงยึดเหนี่ยวระหว่างผิวก็คือเหงื่อที่ผิวของเราเนี่ยนะครับจะมีรูขุมขน
ซึ่ง มันจะสามารถติด กับวัตถุได้ง่ายนะครับเนี่ย

เหมือนจะน็อตสาธิตให้ดูสดๆอย่างเงี้ยเหรียญสิบก็ติดได้เช่นกันนะครับ
หรือแม้แต่มือถือเนี่ยนะครับมือถือก็ ติดได้นะครับ
เปลี่ยนอันก็ได้นะครับมือถือก็ติดได้เช่นกัน
ก็คือเหงื่อนะครับอันนี้แขนขวานะครับจะนัดฉีดยาแขนซ้าย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ตามปกตินะครับ
ที่ เมื่อเนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะนะครับ
ก็ ติดวัสดุที่มีพื้นผิวหรือว่าน้ำหนักไม่หนักมากได้เช่นกัน
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปตื่นตกใจแล้วก็คนละเรื่องเดียวกันเลยนะครับ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องการฉีดยา ฉีดวัคซีนเลยนะครับ
นี่นะคะก็มีคำชี้แจงแล้วนะคะจริงแล้วการทดลองในลักษณะแบบนี้
ในต่างประเทศเขาทำกันมานานตั้งแต่ช่วงที่มีวัคซีนโควิดสิบเก้าแรก
โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาคือตอนนั้นเนี่ยเขากล่าวหารัฐบาล
ว่าเอาวัคซีนโควิดสิบเก้ามาฉีดแล้วฝังไมโครชิปไปที่คน
ทดลองเอาเหล็กมาแปะเอาเหรียญมาแปะ